ป้าออนวัยหกสิบปีเก็บหอมรอมริบกว่าจะเก็บเงินแต่ละบาทแต่ละบาท
เพื่อเอาไปซื้อทองคำน้ำหนักสามบาท
จะเอามาใส่นะฮะทีนี้วันแรกนะ
ที่เอาทองเนี่ยมาใส่ปรากฏว่าถูกเจ้าโจรเนี่ย
มันกระชากสร้อย โอ้โชคร้ายอะไรขนาดนี้
ป้าช้ำใจสองต่อคือโอ้โหกว่าจะเก็บเงินมาได้
และทีนี้เพิ่งจะเอามาใส่วันแรกเองดันมากระชากสร้อยซะวันนี้เลยนะฮะ
นี่ครับตำรวจสพบ้านดุงลงพื้นที่เกิดเหตุบริเวณหน้าโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช
ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับพบผู้เสียหายเนี่ยป้าออนนะคุณ
ป้าออนปาดน้ำตาเลยนะป้าออนอายุหกสิบปีพร้อมกับญาติญาติยืนรอเจ้าหน้าที่ด้วยความตื่นตกใจครับ
อ่อนเล่าให้ฟังบอกว่ามาทำธุระที่หน้าโรงพยาบาลแล้วก็กำลังจะไปคลินิก
คนขับไม่ใส่หมวกกันน็อกแต่ใส่แมสส่วนคนซ้อนท้ายเนี่ย
หมวกกันน็อกสีขาวเสื้อลายสก๊อต อยู่ๆก็เข้ามากระชากสร้อยคอทองคำหนักสามบาท
มูลค่าเกือบเก้าหมื่นบาทไปจากคอของเธอนะฮะ
จากนั้นก็หลบหนีไปทางตลาดเทศบาลเมืองบ้านดุง
อย่างไร้ร่องรอยไม่พบแม้แต่เงานะฮะ
คุณป้ายังพอมีสติเล่าให้กับเจ้าหน้าที่ฟังบอกว่า
เงินที่ใช้ซื้อสร้อยเป็นเงินเก็บสะสม

เก็บเงินของลูกให้มาเก็บทีละเล็กทีละน้อย

วันนี้ป้าเพิ่งเอามาใส่ครั้งแรกเอง
แต่ก็โดนกระชากสร้อยไปซะแล้วนะฮะ
เสียใจมากที่ต้องสูญเสียสร้อยไป

ในการนำจับนั้น หนึ่งหมื่น บาทครับ
ทีนี้ในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย

รูปภัณฑ์สันธารคล้ายกับที่นี่
ทั้งคุณป้าและพยานให้ข้อมูล
สีแดงดำคันเดียวกันกับที่คุณป้า

สวมหมวกกันน็อกสีขาวเหมือนกันเลย

เขตเทศบาลเมืองบ้านดุงไปแล้วสองครั้งนะครับ

คนร้ายก็กระชากสร้อยชาวบ้านที่มารอซื้อเนื้อ

ถ้าเป็นสองคนร้ายเดิมแล้วมากระชากสร้อย
ป้าออนอีกก็จะเป็นครั้งที่สามแล้วนะ

ทีนี้ตำรวจสพบ้านดุงต้องทำงานแล้วฮะ

ครั้งที่ผ่านมาก็ยังจับกลุ่มคนร้ายไม่ได้
และนี่ถ้าเป็นเซตเดียวกันมาก่อเหตุอีก

แล้วก็อยากให้เอาทองมาคืนคุณป้า